ต่อกันที่คู่เพื่อนรักกันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับอโน๊ตเชิญยิ้มและคุณเท่งเถิดเทิงนะคุณผู้ชมนะ
คือต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
ย้อนกลับไปเขารู้จักกันเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
คือตั้งแต่เริ่มก่อตั้งคณะตลกใหม่เลยว่าอย่างนั้นเถอะ
คือตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ยอาโน๊ตและพี่เท่งเขาได้ร่วมงานกันค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่ง
ซึ่งอาโน๊ตเนี่ยรับหน้าที่ผู้กำกับแล้วก็ร่วมแสดงด้วย
ส่วนพี่เท่งเองก็เป็นตัวเด่นของเรื่องก็คือหลวงพี่เท่งนั่นเอง

แล้วเรื่องนี้นะทำรายได้สูงถึง๑๔๑ล้านบาท
คือเป็นภาพยนตร์ไทยที่ประสบความสำเร็จอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ
แล้วก็สามารถลบคำสบประมาทที่ว่านักแสดงตลกมากำกับเอง
แล้วจะไม่ประสบความสำเร็จได้ด้วย
ถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านไปหลายสิบปี
บอกเลยว่ามิตรภาพของคู่นี้ยาวนานยั่งยืนมาก
เพราะล่าสุดจ้าอาโน๊ตเดินทางไปเยือนบ้านสวนของพี่เท่ง

คือไม่ใช่ว่าใครจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะคะ

และเมื่ออาโน๊ตไปเยือนถึงถิ่นพี่เท่งทั้งที

มันก็ต้องมีกิจกรรมสันทนาการร่วมกันสักหน่อย
นั่นก็คือการจับไมค์โชว์ลูกคอสิบแปดชั้น
ดูจากเส้นเลือดขึ้นคอแล้วรู้เลยนะคะว่าใครจริงจังสุด
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูคลิปกันสักนิดนึงค่ะ
ตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลย นะเธอจ้า สุดยอด ไม่รำคาญไม่รำคาญ อย่ารำคาญนะอย่ารำคาญนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอจ้า แบบว่าเพี้ยนสุด

ฮาดีเหมือนกันเนาะนะคะ